เมื่อวานนี้หลายพื้นที่เจอกับพายุฤดูร้อนเนี่ยคือมีทั้งลมทั้งฝนหนักเลยอย่างที่อำเภอพบพระจังหวัดตากก็เจอเหมือนกันเป็นพายุหนักเลยนะคะลมแรงส่งผลให้ศาลาการประเรียนวัดแห่งหนึ่งคือพังลงมาทั้งหลังเลยค่ะพระกับคนงานเนี่ยถือว่าต้องวิ่งหนีตายกันอุตลุดเลยนะคะโดยวัดแห่งนี้เขากำลังเตรียม

ไฟฟ้าหักโค่นล้มขวางถนนไปหลายต้นค่ะ เจ้าหน้าที่ ต้องนำเครื่องจักรขนาดใหญ่มาตัดต้นไม้ ที่ล้มปิดถนนออกเพื่อเร่งเปิดช่อง ทางการ จราจร ส่วนใน หมู่บ้านเนี่ย ก็มี บ้านเรือนประชาชนจำนวนมากถูกแรงลมพายุเนี่ยนะคะพัดหลังคาบ้านเสียหายและเกิดไฟฟ้าดับนานหลายชั่วโมงแต่ยังดีไม่มีคนบาดเจ็บรถของบริษัท ชัย ณรงค์นะครับทำการเอาแมคโคร เขี่ย ต้นไม้หลบให้ รถเปิดทางให้รถวิ่งสัญจรได้นะครับ นะอันนี้เหตุการณ์ที่หมู่สิบเอ็ด ทีนี้ ที่วัดช่องแคบหมู่หนึ่งที่อำเภอ ค่ะ

นี่ไงโอ้ยสาราที่เห็นอยู่เป็นฉากหลังเมื่อกี้อ่ะหลังคาสีฟ้าฟ้านี่ถล่มแล้วนะคะ
กลายเป็นสภาพนี้เลยค่ะล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่
ก็นี่แหละค่ะไปดูพบว่าสาราหลังใหม่เลยนะถูกพายุพัดถล่มลงมาเสียหายทั้งหลัง
ซึ่งช่วงเช้าวันนี้มีชาวบ้านคณะศรัทธาเดินทางมาดูความเสียหายของศาลาการประเรียนวัดช่องแคบเนี่ยนะคะ
มาดูกันหมดเลยเพราะว่าเขาบอกว่ากว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยใช้เวลามากกว่าสามปีนะ
เพราะว่าคือก็ต้องทยอยเงินบริจาคมาเรื่อยใช้เงินสร้างไปกว่าสี่ล้านบาท
โดยสร้างเป็นสาลาสองชั้นขนาดใหญ่นะคะสร้างด้วยไม้สัก
ชาวบ้านเขาก็ร่วมกันบริจาคกันมาเนี่ยว่าจะฉลองสาราทอดพระป่าสามัคคีกันซะหน่อย
วันพรุ่งนี้จะมีการจัดงานค่ะ ก็กำหนดจัดฉลองคณะศรัทธาจำนวน ห้าสิบห้า หมู่บ้าน
มีนายอำเภอพบพระมาเป็นประธานแต่งานทั้งหมดที่ ตั้งใจไว้ยกเลิกหมดเลยนะคะ
ขณะที่พระสมุการันคุณสาโรเจ้าวาดวัดช่องแคบ ซึ่งอยู่ในช่วงเกิดศาลาถล่มด้วยเนี่ย
เขาบอกเห็นต่อหน้าต่อตาเลย ท่านช็อกหมดสตินำส่งโรงพยาบาลพบพระเลยนะคะ
แต่ล่าสุดในอาการท่านปลอดภัยแล้วแต่ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
นายประสิทธิ์พุกมากคณะศรัทธาที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าลมมันพัดมาแรงมากหลังคาโบสถ์เนี่ยปลิวว่อนเลยค่ะ
ต้นมงต้นไม้ล้มพัดมาสักพักกลายเป็นลมหมุนแล้วมันไปหมุนตรงศาลาพอดีอะค่ะคุณสุภัสรา
เจ้าอาวาสที่กำลังยืนดูเห็นสาราพังถล่มเป็นลมล้มพับเลย
เพราะท่านสร้างมากับมือคือโอ้โหกำลังจะฉลองเสียหายหมดเนี่ย
สาราสีฟ้าฟ้า ด้านหลังเต็นท์อ่า อ๋อด้าน
นั่นแหละค่ะแต่ว่าเราไม่มีจังหวะตอนที่พังถล่มลงมาเนี่ยนะ
เขาบอกว่าโอ้โหทุ่มทั้งแรงกายแรงใจแรงเงินหลายปี
จะจัดงานฉลองอยู่แล้วอะเป็นไปมีอันเป็นไปชั่วพริบตาเลย
ค่ะ อืมสาราการประเรียนที่พังถล่มลงมาจากแรงพายุนะคะ
เดี๋ยวก็คงต้องรอท่านเจ้าอาวาสออกจากโรงพยาบาลก่อน
ถึงจะมาหารือกับชาวบ้านในชุมชนว่าอาจจะดำเนินการยังไงกันต่อ
ซ่อมแซมหรือทำยังไงดีนะคะ อย่างแรกเลยต้องหาทุนมา
แต่ทีนี้ทุนที่เอามาก้อนใหม่เนี่ยจะเป็นลักษณะเอามาซ่อม
หรือเอามาสร้างใหม่ล่ะคะทีนี้ คะคือมันหายไปพริบตาเลยอะ
มันพังนะคะใช้คำนะ เอาช่วยสมทบทุนด้วยนะคะไปทำบุญได้นะคะ